มีชาวเน็ตครับไปทำบุญที่วัดท่าพรุนาทวีที่จังหวัดสงขลากำลังเดินไหว้พระอยู่ก็เห็น
พระพุทธรูปเนี่ยองค์เบอร์เรอเลยนะ แล้วมีอะไรปิดตาท่านอยู่ไม่รู้ อืม เนี่ย
ไม่ใช่โจรสลัดมาบวชอะไรนะคุณผู้ชมฮะนี่คือพระพุทธรูปแล้วมี รัง ต่อ รัง ต่อ
มาปิดบริเวณดวงตาก็เลยเป็นแบบนี้เลยครับ
คนก็สะดุดตาแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ซูมเข้าไปใกล้ๆโอ้โห เออบินว่อนเลย โอ้ดูยังบินอยู่เลย อืม
ชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะบอกว่าพระพุทธรูปสวยงามแต่หน้าหวานหน่อยๆนะ
ตัวต่อก็เลยมาเกาะตาหวานบางคนเอ้ยแบบนี้บาปไหมเนี่ย
บางคนก็แซวว่าแบบนี้พระปิดตาของจริง บางคนก็บอกท่านทำสัญลักษณ์ว่าโอเค ค่ะ
อ๋อ ยังโอ เคอยู่อย่างเงี้ยเหรอ เออทำสัญลักษณ์มือว่าโอเคแสดงว่าเกาะได้ ตัวต่อก็เลยมาเกาะไว้แบบนี้
นี่บาปทั้งข่าวเลยนะ โอ้ชาวเน็ตอืม
ข้อความของเจ้าของคลิปที่เอาไปโพสต์บอกว่าอันตรายมากตาท่านเป็นต้ออ้าวนี่ก็บาปอีก เออ
อ่านก็บาปค่ะทั้งนั้น ครับ อ่าส่วนของผมมีจอมปลวก แปลกด้วยถ้าจอมปลวกเฉยๆอ่าอ่า เหมือนอะไรเหมือนอ๋อ เฮ้ย รูปอะไร ขนุน
อยู่ในสวนป่าไผ่ท้ายหมู่บ้านหมู่หก
ตะบนตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพยาว

เป็นระคังคว่ำนะครับตรงกลางข้างในเป็นโพรงนะฮะ
ส่วนด้านบนเป็นช่อชูขึ้นไป
มีช่อสั้นช่อยาวนับได้นับได้เท่าไหร่

เพราะที่ผ่านมามีคนได้รับโชคได้รับลาบไปแล้ว
หลายงวดชาวบ้านก็มาขอโชคกันครับ
ค่ะพาไปดูต่อเลยค่ะ
ยอดคุณปู่รถดับเพลิงที่ให้โชคมาแล้ว
ไหนขอดูหน่อยซิว่าคุณปู่รถดับเพลิงที่ว่าให้โชคยังไง

นายกเทศมนตรีตำบลหินดาดค่ะที่ห้วยแถลงของโคราชเนี่ยนะคะ
พานักข่าวไปดูเลยยอดคุณปู่รถดับเพลิงรุ่นลายคราง

มันกระเทาะแล้วเนี่ย พี่เบิร์ตอายุห้าสิบกว่าปีแล้วว่าหกล้ออีซูซูบรรทุกน้ำขนาดใหญ่เนี่ยนะคะ
เขาดัดแปลงให้เป็นรถดับเพลิง หกพัน ลิตร ถูกต้องค่ะ
เนี่ยหัวฉีดดับเพลิงแรงดันสูงนะอยู่ในสภาพใช้งานได้ดีทุกวันนี้
ยังไปดับไฟให้กับจุดที่ไฟไหม้อยู่เลยนะ
นายกเทศมนตรีตำบลหินดาดบอกว่าดูจากภายนอกเป็นรถคุณปู่ดูโทรมใช่ไหม
ล้อยางยังใหม่นะจ๊ะสตาร์ทติดง่ายเครื่องยังฟิตอยู่ใช้งานได้ดีเลย
รถดับเพลิงคันนี้เนี่ยทางเทศบาลขอรับช่วงต่อมาจากกทมตั้งแต่ปีสี่สาม
อุ้ยเล่ามาจนถึงขณะนี้ แล้วอะ ทะเบียนใช่ไหม ทะเบียน ทะเบียนละทะเบียน อืม
ไม่ใช่ห้า แปด ห้า ขีดเก้า
ค่ะเขาให้โชคมาไม่ต่ำกว่าสิบงวดนะ นี่แหละแล้วเขาบอกว่า
ทุกครั้งที่งวดไหนนะที่พนักงานฝันฝันว่าขับรถคันนี้ออกไปดับไฟเมื่อไหร่
งวดนั้นแหละจะถูก อืม แต่ขอร้องเรียนหน่อยได้ไหม เก้าห้าหาซื้อไม่ได้
ร้องเรียนหน่อย หมดแผงแล้วเหรอเนี่ย
ครับ ไปที่ปราจีนบุรีคุณผู้ชมอาจารย์เริงยมโลกครับร่างทรงขวัญใจชาวบ้าน
ก็พาชาวบ้านไปไปทำพิธีขอเลขเด็ดเชื่อว่ารอบนี้สมใจแน่นอน
ไปที่ศาลปู่ขุนเดชขุนจันทร์ครับแถวนั้นเขาจะเรียกกันว่าต้นโพเหียนรู้จักกันดีคือ
เนี่ยก็หยดน้ำตาเทียนนะน้ำตาเทียนสีแดง ลงในขันน้ำมนต์ครับ
แล้วก็ท่องมนต์เป็นภาษาเขมร
ลองไปดูหน่อยว่าออกมารวมแล้วเป็นเลขอะไร

เจ็ดไม่รู้มีเก้ามีห้ามีศูนย์

อาจารย์เริงยังจับตัวเลขมาผสมกันตีเป็นเลขเด็ดด้วยนะครับ
มีทั้งสองตัวสามตัว
ส่วนใครอยากเห็นตัวเลขชัดดูได้จากเลขก้านทูบ

โอ้โหดูยากเหมือนกันหนึ่งหก

แต่ถ้าเกิดอยากเห็นชัดๆหนึ่งหกแปดนะเมื่อกี้นะดอมอันนี้เจนุกค่ะเจนุก
เจ๊นุกให้เลขอะไรบ้างอยู่หน้าจอแคปเลยคุณผู้ชม
มีให้เลขชุดเป็นสามตัวเลขตัวใหญ่เลขห้าแบบนี้
ตามด้วยเจ๊ฟองเบียร์หน่อยค่ะเจ๊ฟองเบียร์ให้แนวทางเป็นเลขเจ็ดตัวโต
แล้วก็มีคู่เลขคู่มาแบบนี้นะคะ
แคปเอาไว้นะทั้ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เลขชุดสามตัวก็สาม
ส่วนนี่แม่น้ำหนึ่งค่ะให้มาสี่ตัวเอาไปแยกจับคู่กันเอาเองนะคุณผู้ชมค่ะ
และปิดท้ายหมอไก่หมอไก่อะ ห้าตัวเลขแบบนี้เอาไปผสมเอาไปสลับกัน
ขอให้โชคดีขอให้โชคดีนะคะ ครับ